เอาเราพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวนะคะก็ทำให้นึกถึง
ที่ที่มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบเกษตรนะคะ
มีการปลูกผักอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แล้วคุณผู้ชมค่ะมันมีที่ที่หนึ่งที่มีคนเขาเนี่ย
ร้องเพลงให้กับผักฟังด้วย ร้องเพลงให้กับผักได้ฟัง
ดิฉันก็เลยอยากจะถามคุณชนะค่ะคุณผู้ชมว่าคุณชนะเนี่ยถ้า ปลูกผักแล้ว ค่ะอืม

อะงั้นก็ต้องเพลงนี้เลยนี่กินผักกันไหมไหมไหมไหมไหม
จะกินก็รีบกินกินกินกินกินกินกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินผักผักผักผักผัก
เป็นไง ต้องเพลงนี้ เพลงนี้เหรอมันร้องอย่างนี้เลยผักจะอารมณ์ดีหรือผักจะเหี่ยวเนี่ย
ไม่ แน่ใจ เหมือนกันแต่ว่าที่จะพาไปเนี่ยเขา ร้องเป็นเรื่องเป็นราวเป็นสาระไม่รู้ เหมือนกันค่ะ อ๋อ
ผักเนี่ยฟังแล้วอารมณ์ดีแน่นอนนะคะเราไปดูกันดีกว่าว่าใครน่าเป็นคนร้องเพลงให้ผักฟัง
นี่แหละค่ะคุณผู้ชม ลุงไกรชมน้อยค่ะ ลุงไกรอายุ หกสิบเจ็ด ปีแล้วเนี่ยนะคะ เท่านั้นไม่มี
มีสะพายก็ดีหลับฝันสบายผิวพรรณผุดผ่องยองใยมะเขือเทศนั่นไงหัวบีกระแดงดี โอ้โหเป็นไง ร้องเพลงด้วยดีดกีตาร์ไปด้วยมีความ สุข เพราะมากค่ะ
เด็กดีก็ต้องกินผัก ผักดีเราก็ต้องกิน กินแล้วก็อร่อยดีอืม อืม
อย่าร้องเลย พอแล้วผักกำลังมีความสุขนะ
ผักผดขึ้นมา หดหมดเลยค่ะคุณ

เขาชื่อลุงไกรชมน้อยนะคะเป็นเจ้าของสวนลุงไกรค่ะ
เรียกว่าเป็นการสร้างบรรยากาศให้กับผักที่นี่
เป็นผักอารมณ์ดีและที่สำคัญเป็นผักปลอดสารพิษด้วย
เพลงที่ได้ฟังไปค่ะก็คือเพลงผักจ๋าผัก
ร้องให้ผักฟังด้วยให้นักท่องเที่ยวที่มาชมสวนผักนี้ด้วยนะคะ
ผักที่คุณลุงปลูกก็มีหลากหลายคุณผู้ชม
มีผักสลัดแก้วมะเขือเทศกะหล่ำปลีฟักทองและอีกมากมายสารพัดผัก
มีความสุขทั้งคนแล้วก็ทั้งผักเลยนะคะ
โดยเฉพาะช่วงอากาศเริ่มเย็นแบบนี้ค่ะที่วังน้ำเขียวก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาพักผ่อนกันคึกคักเลยนะคะ
มันก็เป็นผลดีต่อเกษตรกรไงคะ
พอนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวอะไรที่เป็นธรรมชาติได้มาเจอแปลงผักเขาก็มาซื้อผักปลอดสารพิษแบบนี้กลับบ้านไปด้วย
คนไปซื้อเต็มเลยน้องคุณนิวนาวดูดิน้องใบตองดูดิ

คือช่วงนี้เนี่ยหน้าหนาวแล้วเมลอนเนี่ยมันเริ่มจะออกแล้ว

งุ่นองุ่นมันท่งมันเทศมีหมดเลยข้าวเกลียบอาหารแปรรูป
ก็มีผักสดมากมายหลากหลายชนิดคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นนะวังน้ำเขียวค่ะ
เป็นอีกที่หนึ่งใกล้กรุงเทพนี่เอง
ได้มาสัมผัสอากาศบริสุทธิ์ได้ผักสดๆกลับบ้านมาฟังลุงไกรร้องเพลง
มีความสุข ดีงามมากเลยแบบนี้ปรบมือให้ลุงแกหน่อยได้ไหม

คุณชนะคุณมีเพลงอยากจะร้องอีกไหม?
ผมร้องไปแล้วนี่ไง

เอางี้ดีกว่า ผักอะไรมารยาทดี
ผักอะไรมารยาทดี

ผักผักผักผักผักผักผักอะไรอะ

ผักอะไรเสียงดังเหรอ

ผักกาดผักกาดผักกาดแล้ว
อันนั้น อันนั้น ประกาศ
อันนั้นมันประกาศ ไม่ใช่ผักกาดผักกาด
แหมต่อไปที่เขาเรียกพวกเราเนี่ยผู้ผักกาดนะสิ